ภาพบรรยากาศที่สามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
ตอนนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินพร้อมที่จะรายงานเข้ามา
เห็นบอกว่ามีการเผชิญหน้ากันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
คุณภูริพัฒน์คะจุดตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
คุณเขมสอนครับภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้
เราอยู่บริเวณด้านหน้าของธนาคารออมสินฝั่งตรงข้ามแฟลต์ดินแดงนะครับ
ทางตำรวจนั้นขอความร่วมมือให้เราถอยล่นออกมา
รวมกันอยู่บริเวณใต้ทางด่วนดินแดง
เพื่อที่จะเข้าไปปฏิบัติการบริเวณด้านหน้าของสามเหลี่ยมดิน
ขออภัยครับทางด้านของแฟลต์ดินแดงนะครับ
เมื่อสักครู่นี้มีการปะทะกันเกิดขึ้น
ระหว่างทางตำรวจกับกลุ่มมวลชนที่มีการโยนพลุเข้ามา
ตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยพยายามที่จะยิงกระสุนยาง
ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปใส่กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณ

ใกล้เคียงกับโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ตรงช่วงนั้นนะครับ
ซึ่งทำให้กลุ่มมวลชนอยู่บริเวณพื้นที่นั้น
มีการตอบโต้กันมาอย่างต่อเนื่องประมาณห้านาทีที่ผ่านมา
แต่ภาพไกลจะเห็นนะครับว่ามีมวลชนเนี่ย
อยู่บริเวณถนนมิตรมัยตรีตรงฝั่งที่ทีมข่าวรายงานอยู่เมื่อสักครู่นี้
เมื่อสักครู่เนี่ยทางทีทางทีมตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย

ตอนแรกนึกว่าทางตำรวจจะเข้าไปควบคุมพื้นที่นะครับแต่เปล่า
แต่ขอความร่วมมือให้ออกมาจากพื้นที่นั้นเพื่อที่จะ
กรองคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ออกมาจากจุดนั้น
ตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้น
มีการพักอยู่เป็นระยะระยะนะครับโดยฝั่งขวามือ
ตรงสามเหลี่ยมดินแดงซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่กลุ่มมวลชนมารวมตัวกัน
ตอนนี้เป็นการรวมตัวของตำรวจที่มีการมานั่งพักผ่อนอยู่บริเวณจุดนี้
เพื่อที่จะรอคำสั่งรอการปฏิบัติการที่จะเกิดขึ้น
ในช่วงเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่กำลังจะเกิดขึ้นครับคุณภาคภูมิครับ
เนื่องจากว่าเวลา๒๑นาฬิกาเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรอเวลาหากลดเวลานี้ออกไปเนี่ย
จะมีปฏิบัติการที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับ

อยู่อีกจุดหนึ่งของแยกดินแดง
บอกว่าสถานการณ์มันเกิดการลักษณะเหมือนจะเผชิญหน้ากันเกิดขึ้น
คุณสิริวัลครับ ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ
มาอีกมุมนึงนะคะก็จะมีเป็นจังหวะหนึ่งนะคะ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้ใช้อุปกรณ์นะคะ
ที่ทำเป็นเหมือนแนวป้องกันเพื่อที่จะเปิดทาง
แล้วเดินมาข้างหน้าเพื่อที่จะลุกเข้าหาเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะทางตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ย
ได้ถอยร่นออกมานะคะเลยแนวตรงใต้ทางด่วน
ตรงแยกดินแดงแล้วนะคะเพื่อที่จะเปิดช่องว่าง
ตรงกลางเป็นระยะ ที่จะ ให้เห็นในระยะไกลอะค่ะ
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ยังมีการยิงประทัดนะคะ
สวนมาเป็นระยะค่ะบวกกับมีการเดินลุกมา
ตามจังหวะที่มีการเตรียมอุปกรณ์เพื่อเป็นแนวป้องกันเป็นระยะค่ะ
คุณภาคภูมิค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้าของจอภาพ
ด้านหน้าของคุณสิริวัลนี่คือคือส่วนไหนฮะ
ด้านหน้าแฟลต์ดินแดงคือคือส่วนด้านหน้าทางกล้องของดิฉันนะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
คุณภาคภูมิค่ะที่อยู่บริเวณด้านหน้าแฟลต์ดินแดงเลยนะคะ
ที่อยู่ตรงข้ามกับเคหะค่ะเคหะดินแดงจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ
แล้วก็จะมีทางแฟลต์ดินแดงนะคะซึ่งเป็นครับอ่าแฟลตที่ประชาชนเนี่ย
บางส่วนยังยังอาศัยอยู่แล้วก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
รวมตัวกันอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นจักรยานยนต์นะคะ
แล้วก็มีการ มีเสียงประทัดดังออกมาเป็นระยะนะคะ
วกกับบางจังหวะก่อนหน้านี้ก็มีการเดินลุกมาข้างหน้า
ใช้อุปกรณ์นะคะเหมือนเป็นแผ่นไม้กระดานขนาดใหญ่อะค่ะ
เดินปิดทางแนวหน้าเพื่อที่จะลุกมาหาเจ้าหน้าที่
แล้วก็มีการนำประทัดเนี่ยโยนกลับเข้ามาทางฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็มีการยิงแก๊สน้ำตาเพื่อที่จะ
ให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยถอยร่นระยะออกไปอะค่ะครับ
ค่ะจุดที่กลุ่มผู้ชุมนุมยืนอยู่ภาพตรงด้านหน้ามันก็คือ
ป้ายรถเมย์ใช่ไหมคะ ตรงนั้นที่มีแสงไฟคุณเขมสอนคะ
ใกล้ใช่ค่ะเป็นป้ายรถเมย์แล้วก็เกือบจะถึงสะพานลอยค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยก็มีการยิงกระสุนยางนะคะ
ไปทางกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นระยะนะคะทางด้านซ้ายมือของดิฉัน
ขณะนี้นะคะที่กล้องนี้ยังไม่สามารถที่จะจับภาพไปได้
แล้วก็จะมีแถวของตำรวจควบคุมฝุงชนยืนอยู่ในระยะ
เพื่อที่จะสังเกตในระยะไกลอะค่ะเป็นฝั่งตรงข้ามกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมเลยค่ะ
คุณเขมมาสอนค่ะ เขารวมตัวตรงนี้
เขาเขาตั้งใจที่จะเดินฝ่าไปไหนฮะหรือว่ารวมตัวกันเพื่อจะไปไหนยังไงฮะ
คุณสิริวัล รวมตัวกันเพื่อที่จะเปิดแนวข้างหน้านะคะ
เพื่อที่จะลุกเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
เหมือนอย่างเหมือนภาพที่เราเห็นเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะ
แล้วก็มีการยิงเลเซอร์มานะคะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปพร้อมพร้อมกันเนี่ยค่ะ
มีการยิงแสงเลเซอร์สีน้ำเงินนะคะมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามในระยะประมาณสักสามร้อยเมตรค่ะคุณภาคภูมิค่ะ
ค่ะก็ดูเหมือนว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมยังไม่ได้จะถอยร่นไปแต่อย่างใดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจากเปลี่ยนจุดนะคะจากตอนแรกเนี่ยอยู่ทางฝั่งเคหะดินแดงนะคะ
ตรงฝั่งของธนาคารออมสินนะคะตอนนี้เนี่ยย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
เป็นฝั่งที่เป็นแฟลต์ดินแดงนะคะตรงบริเวณป้ายรถเมย์ที่เรา จับภาพ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมกันณขณะนี้ค่ะคุณเขมมาสอนค่ะ
ยังมีการรวมกลุ่มกันอยู่นะคะแต่ว่าน่าจะยังไม่น่าจะไม่มากเลยนะคะ
คุณเข็มสอนคุณภาคภูมิค่ะถ้าดูจากสายตาจากภาพนะคะ
ก็มีการรวมกลุ่มกันอยู่จำนวนนึงก็ยังมีการเดินออกมา
เพื่อที่จะตะโกนหรือว่าแสดงสัญลักษณ์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่อะค่ะ
น่าจะเป็นไฟจากทางไหนฮะเนี่ยถึงที่สาดเข้าไปตรงนี้
เป็นไฟจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะคุณภาคภูมิค่ะทางเจ้าหน้าที่
ไม่ได้มีการตัดไฟไปนะคะมีเพียงการเตรียมความพร้อม
ถ้าหากว่ามีการเปิดแนวลุก เข้ามาด้านหน้าตำรวจเนี่ยก็พร้อมที่จะยิงกระสุนยางแล้วก็แก๊สน้ำตา
เพื่อที่จะสกัดไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเข้ามาในระยะที่ใกล้กว่านั้นนะคะเนี่ยค่ะ
ก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะพร้อมกับรถจักรยานยนต์นะคะได้ขยับเข้ามาตรงกลางด้านหน้า
ตรงนั้นสว่างก็คือเป็นป้ายรถเมย์ด้วยแหละ

จะกลับไปที่คุณสิริวัลและคุณภูริพัฒน์เพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเคอร์ฟิลล์แล้วด้วย สามทุ่มสี่นาที
ใช่ฮะก็อาจจะเป็นลักษณะของการรวมตัวกัน
ช่วงเวลาที่จะ ยุติแยกย้าย
หรือว่าดูท่าทีของทางเจ้าหน้าที่ที่ตรึงกำลังอยู่ตรงนั้นก่อนด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวเกาะติดเพิ่มเติมให้นะฮะ